มาตรวจสอบข่าวใหญ่กันก็คือการเสียชีวิตของน้องอิน
ดาราสาวที่กำลังจะมีอนาคตไกลนะครับ
แล้วก็เธอก็เป็นดารามาตั้งแต่เด็กแล้ว
มีความน่ารักในบทบาทของมดตะนอยนะครับ
แต่ว่าอุบัติเหตุก็พรากชีวิตของเธอไป
กลายเป็นข่าวใหญ่เพราะหลายคนติดตามในหลายประเด็น
อย่างเช่นเรื่องของเสียดายอนาคตของดาราคนหนึ่ง
อายุยังน้อยอยู่เลยอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับ
สองเรื่องของอุบัติเหตุที่ต้องเตือนใจเตือนภัยกันบนท้องถนน

ใช่ฮะรถดีรถแพงรถแข็งแต่ถุงลมนิรภัยเป็นอย่างไรนะครับ
ตามกันหลายเรื่องตรวจสอบกันหลายเรื่องนะครับ
การสูญเสียคนในวงการไปก็คือน้องอินนะครับ
มาดูผลงานของน้องอินกันก่อนนะฮะ
น้องอินมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงและเป็นที่จดจำ
มาจากทั้งการถ่ายโฆษณาโทรศัพท์มือถือยี่ห้อหนึ่ง
ที่น้องอินใส่ชุดกีฬาสีม่วงนะครับ สีฟ้านะฮะแล้วก็ร้องเพลง สีฟ้า
เนี่ยเพลงเนี่ย เออ ถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น เขาร้องถึงสีม่วง นี่เป็นภาพจำเลยนะ
สีม่วงเขาผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กหวยชัก
แล้วก็มีท่าที่เป็นภาพจำนะคะ ค่ะนี่คือผลงานสร้างชื่อของเขาเลย อืมนะครับ ใช่นะฮะเนี่ย
จนน้องอินถูกเรียกว่าน้องอินเก๊กหวย
ส่วนผลงานละครโทรทัศน์โด่งดังของน้องอิน
ก็คือเรื่องของแก้วตาหวานใจในบทบาทของมดตะนอย
หนูน้อยตัวเล็กคนนี้แต่พูดเก่งเหลือเกินเจ้ยเจ้าเหลือเกิน
ใช่ค่ะเข้าคู่กับลุงช้าง

เที่ยวโกหกเด็กตกนรกกินขี้เป็ดนะคะ

ก็ได้ค่ะหลานสาวคนเก่ง

ไปกันดีกว่าค่ะลุงเสือไอติมสตรอเบอรี่รอเราอยู่

นะครับ เจื้อแจ้เหลือเกิน

น้องอินห่างหายจากงานในวงการไปหลายปี
โดยกลับมารับงานแสดงอีกครั้งในละครเรื่อง

แล้วก็ผลงานที่เพิ่งจะลงจอไปเมื่อเร็วนี้เนี่ย

ตอนแรกของซีรีส์เกี่ยวกับ ผี เป็นไป ได้ว่า

นั่นก็คือซีรีส์สยองขวัญชื่อ
ที่คุณแท็กพระรันยูเล่นด้วย
แล้วก็มีน้องอินในวัยสาวเล่นด้วยนะฮะ
คุณแท็กเป็นดีเจแล้วน้องอินเหมือนกับเป็นผู้ช่วยดีเจในเรื่องนะคะ
นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของบทบาทของน้องอินนะฮะ
สำหรับเหตุสลดครั้งนี้นะคะคุณผู้ชม
ก็ต้องย้อนเล่าให้ฟังเพราะมีตัวเลขที่น่าสนใจหลายเรื่อง
อย่างเลขเจ็ดเจ็ดที่คนพูดถึงเนี่ยมันก็มาจาก

เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้า
ของวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจโรงพักบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

บนถนนกาญจนาพิเศษตะวันตกฝั่งขาออก
จากแยกทางหลวงสามสี่เจ็ดถึงต่างระดับบางปะอิน
ก่อนถึงสะพานข้ามทางรถไฟเชียงรากเล็กน้อยเนี่ยนะคะ
ช่วงหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบเก้าในตำบลเชียงรากน้อย
ก็ประสานไปที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์

ครับเมื่อวานตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงกว่า

ถึงเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
หมายเลขทะเบียน ห้า กไก่บใบไม้ ห้า
เสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
แล้วก็ชนกับต้นจามจุรีขนาดใหญ่

ชิ้นส่วนอะไหล่รถตกกระจายเกลื่อนนะฮะ

ก็พบร่างของหญิงสาวผมยาว
ถูกอัดก๊อปปี้เสียชีวิตคาพวงมาลัย
สภาพนี้มีเลือดไหลบริเวณศีรษะเป็นจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามที่จะดึงร่างออกมา

กว่าจะเอาร่างของน้องอินออกมาได้จากรถ
เนี่ยนะฮะ คือตอนแรกก็ยังไม่ทราบว่าเป็นใครนะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเป็นภาพที่กู้ภัย
แต่ตรวจสอบเอกสารในกระเป๋าของผู้เสียชีวิต
จึงพบว่าผู้เสียชีวิตนะฮะก็คือ
นางสาวนัทนิชาเชิดชูบุพการีหรือว่าน้องอินอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
อยู่เขตบังคอแหลมกรุงเทพแล้วก็เป็นดาบรานักแสดงวัยรุ่น
ที่มีผลงานภาพยนตร์และก็ละครหลายเรื่องมาตั้งแต่เด็กนะครับ
แล้วก็จากการที่เข้าไปตรวจสอบเบื้องต้น
ตำรวจก็คาดว่าน้องอินเนี่ยน่าจะขับรถมาด้วยความเร็วสูง เป็นช่วงเวลาที่ตอนนั้นเนี่ยฝนตกหนักด้วยถนนลื่นด้วย ก็เลยทำให้รถเสียหลักทะยานไปตกลงข้าง
ทาง คือกู้ภัยเขาบอกนะว่าจริงๆก่อนชนต้นไม้เนี่ยไปชนป้ายบอกทางก่อน แล้วก็ไปชนต้นไม้ในที่เกิดเหตุไม่พบรอยเบรก ครับ ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าส่วนหนึ่งคือฝนตกด้วย
พอมีฝนตกลงมามันอาจจะชะล้างรอยเบรกไป
แล้วก็พอทราบเรื่องนี้นะคะกู้ภัยลงไปนำร่างออกมาแล้ว
ก็นำศพน้องอินส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อชนะสูตรตามขั้นตอนของกฎหมาย ครับ
ทีนี้จากการสอบสวนค่ะก็ทราบว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
น้องเพิ่งจะไปเที่ยวไปชมคอนเสิร์ต
ที่พัทยาที่ชนบุรี
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ขับรถไปส่งเพื่อนที่อยุธยา
กำลังจะมุ่งหน้ากลับกรุงเทพมหานครนะคะ ครับ
เป็นช่วงเวลาดึกนะคะ

ด้านของพันธ์ตำรวจเอกสง่าศรีสรรญานนท์รองผู้บังคับการตำรวจ

กล่าวถึงผลการสอบสวนเบื้องต้นพบว่า
ไม่มีรถยนต์คู่กรณีในที่เกิดเหตุ
แล้วก็น้องอินขับมาเพียงลำพัง
บนถนนไม่มีรอยเบรกจากล้อรถยนต์
และจากจุดที่รถตกถนนถลายไปไกลกว่า ห้าสิบ เมตร

แสดงให้เห็นถึงการพุ่งชนอย่างรุนแรง
ส่วนโทรศัพท์ส่วนตัวแตกแต่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ
ตำรวจตั้งปมการเกิดอุบัติเหตุไว้ ห้า ประเด็นด้วยกัน
ก็คือหนึ่งเรื่องของสภาพถนนที่ลื่นเพราะฝนตก

เรื่องของใช้มือถือระหว่างขับรถ

และห้าจากปัจจัยอื่นเช่นตกใจเพราะรถคันอื่นตัดหน้านะครับ
ซึ่งทั้งห้าประเด็นนี้ตำรวจจะต้องทำการสอบสวนต่อไป
เพื่อสรุปในสำนวนนะครับ
เพราะว่ารถของน้องอินไม่มีกล้องหน้ารถ
ดังนั้นก็เลยต้องไปตรวจสอบพวกกล้องวงจรปิด
ตามถนนต่างๆ ว่ารถน้องขับมาอย่างไร
ใช่นะครับแล้วก็ต้องดูเรื่องของผลชนะสูตร
นิติวิทยาศาสตร์และกองพิสูจน์หลักฐาน
เรื่องความเร็วของรถด้วยนะครับ